คุณผู้ชมครับเคยได้ยินคำว่าคุณพระช่วยไหม
เคยสิเวลาแบบตกออกตกใจโอ๊ยคุณพระช่วย

ใช่ไหมแต่ครั้งนี้ต้องเปลี่ยนใหม่แล้ว ทำไมอะ
เพราะว่าต้องอุทานว่าช่วยพระที

ตอนนี้คุณพระไม่ว่างไปช่วยใครแล้วครับ
ต้องช่วยเหลือกันและกันก่อนล่ะครับ จริง

สะพานมันไม่ไหวจะไปรับน้ำหนักไหวยังไง
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยทั้งพระสงฆ์และสามเณร
เขากำลังจะข้ามฝั่งไปปลูกต้นโพกัน
โอ้ยแต่ด้วยความที่ว่าสะพานมันไม่ไหวแล้ว

ก็ลงกันไปทั้งหมดแบบนี้ครับ
ยังเคราะห์ดีโชคดี
ใช่ยังพอยืนได้เนี่ยค่ะ
ไม่มีพระองค์ไหนหรือว่าสามเณรองค์ไหนนะที่ได้รับบาดเจ็บ
ก็แค่เปียกกันไปเท่านั้นเอง
เล็กน้อยเราก็ยอมกันไป ค่ะ
ฝากเตือนกันนะเวลาจะข้ามสะพงข้ามสะพานนะ
ไปทีละคนกันดีกว่าถ้าเจอสะพานเล็กอย่างนี้ครับ
ดูแลเรื่องของน้ำหนักกันให้ดี
ไปกันเป็นพรวนแบบนี้โอ้ยไม่ไหวน้ำหนักเกิน
บางทีเราก็อุทานว่าคุณพระช่วยไม่ได้แล้ว
ตอนนี้ก็ต้องช่วยพระด้วยค่ะ